เรื่องนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีแล้วคือคนที่ได้เห็นคลิปหลายๆคนเขาก็สนใจว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าเพราะเขามี การอ้างอิงว่าเขารู้จักกับคนดังอย่างบิ๊กโจ๊กด้วยนะคะชายคนนี้เขาอ้างตัวเป็นทหารเรือเมาแล้วก็เลยไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่มาปิดร้านทั้งๆที่ตัวเองเปิดเกินเวลาคือเจ้าหน้าที่ก็มาปฏิบัติหน้าทค่ะ อืมค่ะอาี่บอกว่าต้องปิดได้แล้วมันเกินเวลานะคะเขาโชว์กร่างว่าเขาจบหลักสูตรเนวี่ซีล แล้วก็ชักปืนไวกว่าตำรวจ แถมยังเป็นเพื่อนรุ่นเดียว อืม ค่ะ
กับบิ๊กโจ๊กด้วยนะคะฟังเขาหน่อยค่ะ มึงรู้จักเนวี่ซิลไหม ฮะ มึงดูถูกมนุษย์กบนะยืนกลางเนี่ยยังมายืนกลางจะควรจะกลับไปหน้า มึงเปิดไปเลยไม่มีใครสั่งปิดร้านนี้ได้กูการันตี ชายคนนี้คือฟังเสียงก็พอจะเดาได้ว่าคืออยู่ในอาการมึนเมานะคะแล้วก็ตะโกนว่าตำรวจส
ที่ออกมาตรวจสถานบริการและขอให้ร้านหยุดให้บริการเพราะเปิดเกินเวลา
แต่ชายคนนี้เขาก็อ้างตัวว่าเขาเป็นทหารเรือนะชักปืนไวกว่าตำรวจด้วยนะ
ขณะที่ตำรวจสภ.สัตหีบพยายามบอกว่าเขามาปฏิบัติหน้าที่ใจเย็นๆ
แต่ชายคนนี้ก็ขู่อีกว่าเป็นตำรวจอย่ามากางในถิ่นทหารและคว่างกระป๋องใส่
เนี่ยจังหวะที่เขาคว่างกระป๋องมาใส่
นอกจากนี้อ้างไปอีกไปถึงบิ๊กโจ๊กอะค่ะ บอกว่าเป็นเพื่อนกัน
ขู่จะย้ายทั้งโรงพักเลยค่ะ จริงมึงตำรวจป่ะ ออกไปยืนที่ถนน เวลานี้กูสั่งตำรวจ พวกมึงฝึกไม่ได้หรอกกูหรอก มึงไปถามไอ้โจ๊กกู ไอ้โจ๊กเพื่อนกูอะว่ากูมือปราบของประเทศไทย มึงรีบไปเลยตำรวจชั้นผู้น้อย
ถ้ามึงเป็นตำรวจแท้ๆแล้วมาอยู่สัตหีบอะต้องเตรียมตัว ถ้าตำรวจประกาศที่เมืองทหารเรือเนี่ยคิดผิดแล้ว กูเตือนยังไม่เชื่ออีกเดี๋ยวกูย้ายทั้งโรงพักฮะมึงมองกู ใจเย็นใจเย็น ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตำรวจพูดได้ประโยคเดียวปฏิบัติหน้าที่นะครับนะคะ
เหตุการณ์นี้คือเกิดมาเมื่อสามวันก่อน
ช่วงห้าทุ่มค่ะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวสวนสาธารณะ
หนองตะเคียนบอนอำเภอสัตหีบ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบแล้วยืนยันว่า
ชายคนนี้เป็นทหารเรือจริงนะคะยศนาวาเอก
จากการสอบถามพลเรือโทปกครองมณฑาผลินโฆษกกองทัพเรือยอมรับค่ะ
เป็นทหารสังกัดกองทัพเรือจริงด้วย หลังจากเห็นคลิปแล้วถือว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
แล้วก็ชื่นชมตำรวจนะคะที่ก็เข้ามาระงับเหตุตามหน้าที่อะค่ะ
ทางสถานีตำรวจภูธรสัตหีบทำหนังสือถึงผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
เพื่อขอตรวจสอบบุคคลดังกล่าวแล้ว และเบื้องต้นนะคะ ตัวผู้ก่อเหตุก็ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไว้แล้ว ส่วนต้นสังกัดค่ะ สั่งทำรงวินัย
ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความผิดนะคะและจะมีการชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
และกองทัพเรือเองก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะคะ ค่ะ